ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนูความรักกำลังเข้าสู่ภาวะเสน่ห์แรง
มีคนเข้ามาเยอะสนใจเรื่องชู้สาวทุกคน
คนมีครอบครัวอยู่ในระยะนี้ชื่นบาน
คู่รักช่วยส่งเสริมอย่างดีทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน
สุขภาพอนามัยไม่สู้ดีน้ำเหลืองเสีย
ยุงกัดมดกัดไม่ควรเกาจะเป็นแผลลุกลาม
การเงินไหลเข้าเป็นปกติแต่ไหลออกมากมาย
ใช้เงินมือเติบโดยไม่จำเป็นเงินขาดมือได้ง่าย
แต่มีเกณฑ์ได้ลาบจากคนอ่อนวัยกว่า
การงานจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
หากต้องอาศัยความร่วมมือจากคนหมู่มาก
ก็จะได้รับความช่วยเหลือจนงานสำเร็จลงได้